เรื่องรถไฟความเร็วสูงเป็นประเด็นร้อน
โดยเฉพาะในโลกออนไลน์
นายกรัฐมนตรีหัวหน้าคอสชใช้มาตรา สี่สิบ

เหตุผลที่ท่านอธิบายก็คือว่า

โดยกรอบกติกากฎเกณฑ์ของกฎหมายเนี่ย
พลุงพลังเยอะและช้าด้วย
แต่ว่าเหรียญก็มีสองด้านครับ
พอมีมาตราสี่สิบสี่นี้ออกมา
ไปยกเลิกกฎหมายหลายฉบับ
ก็มีเสียงทักท้วงมา

เท็จบ้างจริงบ้างไม่รู้
เรื่องใหญ่บ้างเรื่องเล็กบ้างไม่รู้
แต่ว่าในสังคมออนไลน์เนี่ย

ที่เหมือนกับว่าเขียนเช็คเปล่า

จีนจะเอาบริษัทอะไรมาก็ไม่รู้

วิศวกรไทยได้แต่มองตาปริบ

ที่มองว่าเป็นความเสียหาย
ฉะนั้นวันนี้จะเป็นการ

มาถามเพื่อจะได้คำตอบ

ก็คือประหลัดกระทรวงท่านชาติชัย

กันไปทีละเรื่อง เอาเรื่องหนึ่งก่อน
เมื่อกี้ก่อนที่จะมารายการเราเนี่ย

ตกลงว่าวิศวกรไทยเนี่ย
มีส่วนอะไรบ้างกับโครงการใหญ่ขนาดนี้

ตั้งแต่ออกแบบคุมงาน
แล้วก็เรื่องของดูเรื่องระบบอนัสัญญาเนี่ย
เรามีสัญญาให้วิศวกรไทยเข้าไปร่วมในการดำเนินการกับ จีนด้วย มี on the job อืมอืมฮะ ฮะ
นิ่งมีการเข้าไปร่วมศึกษาการดำเนินการในทุกขั้นตอนครับนอกเหนือจากนั้นแล้ว
เราก็คุยกับทางสภาวิศวกรแล้วสภาวิศวกรเองก็จะมีการถ่ายทอด

กับจีนนะครับตอนนี้
ทางสภาเองกำลังดูในการดำเนินการ

ซึ่งก็จะมีการดำเนินการในขั้นตอนต่อไปครับ
ฉะนั้นที่บอกว่าวิศวกรไทยไม่รู้เรื่องอะไรเลย

เขาต้องมีการสอนทุกอย่างนะครับวันณวันนี้
ก่อนเริ่มโครงการเนี่ยเราก็ให้ทาง

ในเรื่องของรถไฟกับ พสนขสนข. อืม

ต้องออกแบบคุมงานแล้วก็ อื่นๆต่อไปครับ ฮะ ฮะ

คราวนี้เหมือนจะไม่มี
ราคากลางไม่มีทีโออาร์

คล้ายกับว่าจีนจะเอายังไงเนี่ย

โครงการทั้งหมด หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน กว่าล้านเนี่ยนะครับ

ตั้งแต่ระบบรางลงมาประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์วงเงินประมาณ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน ล้านเศษ
เนี่ยยังคงใช้กฎหมายไทยทุกอย่าง
และใช้ผู้รับเหมาไทย วัสดุไทยเรื่องงานโยธา นะครับอ๋ออ๋อ

ในส่วนของที่เป็นเทคโนโลยีความเร็วสูงจริง
ตั้งแต่ลางขึ้นไปเรื่องระบบอนัสสัญญาณเครื่องกลแล้วก็ตู้รถไฟ
อย่างนี้ใช้ของจีนอันนี้ยกเว้นแค่ช่วงนี้เท่านั้น

งานพื้นฐานฐานลากข้างล่างเนี่ย

แล้วใช้อะไรคนไทย

วัสดุอุปกรณ์ไทยผู้รับเหมาไทย

เพราะว่าจีนเป็นคนออกแบบเพราะเราใช้เทคโนโลยีจีน

แต่ว่าเมื่อถึงขั้นเกี่ยวกับเทคโนโลยีขั้นสูงเนี่ย

ซึ่งเนื้องานเม็ดเงินเนี่ยน้อยกว่า

โอ้ ของวงเงินที่ที่ที่ที่ที่ใช้เทคโนโลยีจีน

ก็จะมอบรัฐวิสาหกิจของจีนมาดำเนินการ
ในเรื่องของเทคโนโลยีตั้งแต่ล้างขึ้นไปครับ

ทีนี้ที่ห่วงกันอีกว่า

เรื่องอะไรขอพรบจัดซื้อจัดจ้าง

การทุจริตเวลาเราทำโครงการต่าง

ในเรื่องของ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าโครงการ

กฎหมายสิ่งแวดล้อมเป็นยังไง กฎหมายสิ่งแวดล้อมไม่มีการยกเ
แวดล้อมครับ กฎหมายจากที่จะจ้างในส่วนของงานโยธาก็ใช้จากที่จะจ้างตามปกติไม่มีการยกเว้น จะมีการยกเว้นในเรื่องของ ระบบสัญญาณจีนเท่านั้น ซึ่งเราต้องจ้างจีน
มันก็เลยต้องใช้เทคโนโลยีจีนตรงนี้เท่านั้นเองครับ
แต่เราก็ในคำสั่งมสี่สิบสี่เองเนี่ย

อืมอืมทีนี้พูดกันอีกว่า
จีนจะเอาบริษัทอะไรมาเราก็ไม่รู้
เราต้องเซ็นสัญญาไปโดยที่เราไม่รู้ว่าเป็นบริษัทอะไร
คือไม่ใช่ครับจีนเนี่ยเขาต้องรับผิดชอบโดยรัฐบาลเขา
เป็นคนให้บริษัทรัฐสาหกิจของจีนมาดำเนินการ
อ้าวไหนก็พูดกันแล้ว
มีบางความคิดเห็น
คล้ายกับว่าไอ้โครงการนี้เดี๋ยวเกิดคาราคาซังขึ้นมาไม่ประสบความสำเร็จ

ไม่ครับเพราะนี่เป็นเรื่องรัฐบาลกับรัฐบาล
ไทยกับจีนเป็นหน้าเป็นตาของรัฐบาลอ่า
เป็นความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับจีน
ในเรื่องของบริษัทที่มาทำงานก็ต้องบริษัทตัวแทนจีน
เพราะฉะนั้นก็ถือว่ามีความมั่นคงนะครับในเรื่องของการดำเนินโครงการ

ไปจ้างเอกชนมาแล้วรายละเอียดก็ไม่มี
มีกระดาษแผ่นเดียวเข้าคอลโลมออนุมัติมาก็เริ่มเลย
แต่โครงการไทยจีนนี่มีการประชุมกันมาศึกษากันมาเกือบสามปี
ตั้งแต่ปีปลายปี ห้าเจ็ด ตอนนี้ หกสิบ นะครับอืม

แปด ครั้ง เพราะฉะนั้นมีการดำเนินการตามขั้นตอนด้วยความรัดกุมมาตลอด
ในเรื่องของการดำเนินโครงการเนี่ย
ทางการศึกษาความเหมาะสมก็ทำทุกอย่างทำหมดตามขั้นตอนครับ

ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนที่จะขอมา ดำเนินการต่อรัฐบาลโครงการเนี่ย
ก็ต้องไปถามความเห็นของสภาพัฒน์
ถามความเห็นของสำนักงบประมาณถามความเห็นของกระทรวงการคลัง
ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนที่ถามความเห็นของส่วนราชการต่อ

คือถ้าฟังตามนี้เนี่ยออกมาตรา สี่สิบ
เพื่อไปอะไรไปลัดขั้นตอนบางเรื่อง
ในการลัดขั้นตอนนั้นจะไม่เกิดความเสียหาย
แต่เพื่ออำนวยความสะดวกให้งานเดินหน้าไปได้ตามกรอบเวลา
ใช่ครับเมื่อการออกมาตราสี่สิบสี่เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ
และการเร่งรัดโครงการนะครับในบางขั้นตอนเท่านั้น
ที่ผมบอกบางเรื่องทำไปแล้วก็ติดขัดเรื่องข้อกฎหมาย
อย่างเช่นวิศกรเนี่ยจริงแล้วของจีนเองก็ต้องเข้ามานะครับ
ในการให้ทางสภาวิศวกรตอนนี้กำลังจัดหลักสูตร
การฝึกอบรมวิกรจีนที่เข้ามาดำเนินการอยู่
แล้วก็ฝึกอบรมแล้วก็ในเรื่องของมีการทดสอบเบื้องต้นด้วย
เซียนเบื้องต้นเพราะว่าเราต้องเข้าใจอยู่อย่างหนึ่งว่า
ถ้าความเร็วสูงแล้วเนี่ยประเทศไทยยังไม่เคยก่อสร้าง
วิศวกรจีนไม่รู้เพราะฉะนั้นก็ต้องได้รับการต้องมาได้รับการอบรม
จากสภาวิศวกรของไทยตอนนี้สภาวิศวกรของไทย
กำลังดำเนินการในเรื่องจัดในการฝึกอบรมต่าง
ทั้งเรื่องข้อกฎหมายทั้งเรื่องจัญญบันของไทย

จีนต้องเข้ามาอบรมแล้วก็ทดสอบรู้เบื้องต้นครับ

มีคนบอกว่าที่ลาวเนี่ย จีนมาทำให้
แล้วขนคนจีนมาทำแล้วสุดท้ายขึ้นมา
คนจีนก็มาอยู่ในลาวเหมือนกับจะมาตั้งลกลากเลย

เอ๊ะ ไอ้บุคลากร ฝ่ายต่างเนี่ย

แค่ไหนที่อนุมัติให้จีนขนมา

งาน เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์เป็นงานโยธาใช้คนไทย

ส่วนมากก็จะเป็นเทคโนโลยีชั้นสูง

แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ทุกคนเป็นห่วงมาก

คือ อ่า การพัฒนาพื้นที่สองข้างทางและ สถานีเป็นสิทธิกรรมสิทธิ์ของไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์

ไม่มีนะท่านต้องยืนยันว่าคนบอกว่าไปหมกเม็ดไว้หรือเปล่า
รัศมีหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรเนี่ย

เขาไปทำอะไรเราก็ได้แต่มองตาปริบไม่ใช่
ไม่มีครับ เป็นสิทธิของไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ของลาวเนี่ยมีครับ
ที่ทุกคนฟังคืออาจจะฟังของลาวแต่ของไทยไม่มีครับ
ของเรากว้างกว่านั้นด้วยนะ ไอ้พื้นที่ที่เขาจะเอาไปพัฒนาคนก็กลัวสิครับ แล้ว
แล้วก็ของเรามีพื้นที่สองข้างทางแล้วก็เรื่องของเอาเหมืองไปค้ำประกันด้วย
ของไทยไม่มีของไทยไม่มี ไม่มีครับคณะเจรจานี่รับรองครับ ถึงเจรจา สิบแปด ครั้งนะครับไม่มีเรื่องพวกนี้ไม่มี
ก็ อย่างนี้ต่อรองกันเรื่องแบบนี้ คือเขาจะเอาอย่างนั้นเราไม่ยอม ไม่ยอม ไม่ยอม ครับ
จนกระทั่งมาถึงจุดหนึ่งที่เป็นข้อตกลงที่คิดว่าเราก็ไม่ได้เสียเปรียบอะไรมาก เอาเราก็ยอม ใช่ครับ
เมื่อยอมแล้วเนี่ยเราก็ไปดูว่ามีข้อกฎหมายที่ยังรัดมัดมือมัดเท้าทำอะไรไม่ได้ก็ออกมาตราสี่
แต่บนพื้นฐานที่ไทยไม่เกิดความเสียหายอย่างที่เขาลือกันไม่ใช่

มีอะไรอีกที่ท่านได้ยินมาแล้วผมไม่ได้ถามว่า

แล้วก็กลัวเพื่อนวิศกรบางท่านก็กลัวว่า

จริงแล้วมีเรามีแผนอยู่ใน การในการดำเนินการอืม
แล้วก็การควบคุมคุณภาพก็ขอเรียนว่าเป็นไปตามขั้นตอน

เอาละก็คลายความกังวลไปได้เยอะ
ทีนี้ย้อนกลับมาถามว่าที่เราพูดกันอยู่

ในเฟสแรกคือกรุงเทพไปที่นครราชศรีมา

ระยะทางประมาณ สองร้อยห้าสิบสาม กิโล
เฟสต่อไปก็จะทำจากโคราชไปที่หนองคาย
หนองคายแล้วก็ระยะทางประมาณ สามร้อยห้าสิบ กิโลเศษ
แล้วก็จากหนองคายก็จะเชื่อมจากของจีนไปที่วังจันทร์
เวียงจันทร์ก็ไปสุดเขตเวียงลาวที่บ่อเต็น
บ่อเต็นก็ข้ามไปที่โมฮันของจีน

ตอนนี้เราเราแปลนเอาไว้ว่าจะเริ่มตอกเสาเข็มประมาณเดือนกันยา

พอเฟสหนึ่งดำเนินการไปได้ระยะหนึ่งแล้วก็จะเริ่มเฟสสองเลยครับ

แล้วหลังจากนั้นก็จะไปเชื่อมอินโดจีนยังไงเขา

จากกรุงเทพไปโคราชเนี่ย

ตอนนี้กำลังอยู่ในขั้นตอนศึกษาอยู่
ซึ่งตอนนี้ต้องศึกษาแล้วก็ให้สภาพัฒน์ช่วยดูด้วย
ก็คิดว่าคงจะค่าโดยสารคงดูให้เป็นไปได้

แพงเกินไปคนไม่นั่งยุ่งกันใหญ่
ใช่ครับ ท่านฉายภาพอีกนิดนึง

แต่ว่าเรื่องราคานั้นเดี๋ยวค่อยดูอีกทีหนึ่ง
เอาเป็นว่าราคาจะเหมาะสมเพราะไม่งั้นแล้วเนี่ย
ถ้าแพงเกินไปคนก็ไม่คนก็ไม่ขึ้น
เจ๊งถูกเกินไปไม่คุ้มทุน
เรื่องนี้ จริงแล้วนะครับในเรื่องการทำ ระบบขนส่งสาธารณะ

แต่เราต้องหวังผลทางอื่นในเรื่องการพัฒนาพื้นที่

แล้วก็การพัฒนาพื้นที่สองข้างทาง
ธุรกิจในเชิงเอกชนก็จะได้ประโยชน์มาก

แต่ว่าท่านได้ฟังจากท่านประหลัดแล้วนะครับว่า
ข้อกังวลที่ส่งกันในโลกออนไลน์
แล้วก็โพสต์กันอุตลุดไปหมด
ฟังดูแล้วเหมือนว่าโอ้โหประเทศไทยจะเสีย
สิทธิอะไรนะอันนอกอนาเขต
จะเสียเสียโน่นเสียนี่
ย่อยยับไปหมดเลยไม่ใช่ครับ
ฉะนั้นก็ได้รับคำยืนยันจาก
ท่านประหลัดกระทรวงคมนาคมแต่ละเรื่องแต่ละเรื่อง

ต้องขอบคุณท่านประหลัดกระทรวงคมนาคม
คุณชาติชายทิพย์สุนาวี

ครับขอบคุณมากครับ ยินดีครับ ครับแล้วก็กลับไปที่โต๊ะข่าวครับ